น่ารักเสียงดีกระตันยูขยันทำมาหากินค่ะ
พูดมาขนาดนี้เป็นใครไม่ได้เลยนะคะ
ขอเชิญคุณผู้ชมนะคะพบกับน้องนันอนันต์นะคะ
ลูกชายแห่งชาติกับบทเพลง พระจันทร์ไม่เต็มดวง

ของเรานั่นเองนะคะน้องนัน

ต้องบอกว่าเป็นลูกชายแห่งชาติตัวจริงนะคะ

คิดถึงบ้าน ค่ะ อยู่ในห้องเล็ก ๆ อะไรเงี้ย ใช่ ประมาณนั้นคือน่าจะเขาน่า
จะอาจารย์ผู้แต่งก็น่าจะให้มันสอดคล้องกับชีวิตผมให้มากที่สุดนะครับ

จะบอกว่าน้องเนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นลูกชายแห่งชาติจริง
เพราะว่าอะไรน้องน่ารักมากค่ะ
ขยันทำมาหากินช่วยคุณพ่อคุณแม่ทุกอย่างเลย

สร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ใหญ่มากให้ครอบครัว

นะคะแล้วที่สำคัญไม่อยู่นิ่งนะคะ
ทำมาหากินตลอดคุณผู้ชมค่ะ
กว่าจะมีบ้านหลังงามหลังนี้ได้
ชื่อบ้านว่าอะไรนะคะ
ศัยไพรพนาไหม เอออาศัยไพรพนา

และเมื่อกี้บอกว่าน้องขายของ

ก็หลักๆนะครับจะเป็นสินค้าที่ผมทำเอง อ่า

เป็นแบรนด์ของผม ใช่ครับเป็นแบรนด์ของน้องค่ะอ๋อเป็นแบรนด์อ่า

แล้วครับแล้วก็จะมีอีกเพจนึงก็คือเพจที่

คกหินหนูก็ขายนะลูก ใช่ใช่

มันแบบตำแรงมากเงี้ยเหรอคะไม่แตกเลยอะไรเงี้ยเหรอ พี่เออแรงมาก อันนี้ไม่แตกอันนี้ไม่แตกเพราะว่ามัน

เหมือนหินทั้งก้อนแล้วเขาเอามาขุดอย่างนี้เลยไง

สินค้าอะไรในร้านเราขายดีที่สุดเลย อืม
สินค้าในร้านที่ขายดีที่สุดเหรอครับ

นี้แต่ว่ารีวิวลิปสติกด้วยขายลิปส

มีกี่สีของเรามีกี่สี อ่ามีตัวเจ็ดสีถ้าจำไม่ผิดนะครับเจ็ดสีค่ะ
แต่ว่าต้องต้องต้องสั่งเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ค่ะ
มาจากต่างประเทศเลยครับ อ๋อต้องสั่งเพราะเป็นสีจากต่างประเทศ ของเขาไม่ธรรมดา ตั้งแต่สากกระเบือยันลิปสติกนะจ๊ะทำเป็นเล่นไปนะคุณผู้ชมนะ

ยังมีเรื่องราวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือ
น้องกำลังจะเข้ารับปริญญา
เล่าให้พ่อจ๋าแม่จ๋าพี่แฟนคลับฟังหน่อยว่า
เราจะเข้ารับปริญญาเนี่ยคณะอะไรจบจาก ที่ไหนเล่าให้ฟังหน่อยจ้ะอืม
ก็เรียนที่วิทยาลัยนอร์เทิร์นตากนะครับคณะบริหารธุรกิจครับสาขาการตลาดค่ะค่ะ
ครับผม ครับผมก็ ใช่ครับ อ๋ อสาขาการตลาดด้วย อ๋อจบมาก็จะได้มาขายของได้เลยไงถูกต้องไหม

อยากจะไปร่วมแสดงความยินดีวันที่เท่าไหร่ยังไง
ต้องไปรับที่ไหนเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ก็

ขอบคุณมากเลยค่ะ